เราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มันอันซีนกันบ้างนะคะ
เพราะว่ารายการของเราเนี่ยครบรสจริงกินเที่ยวนะคะ

ที่ว่าอันซีนนั้นอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
คุณผู้ชมเตรียมตัวให้ดีเราจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่
ไปที่บ้านปากดอนตำบลวังน้ำคูอำเภอเมือง

จะพาไปชมจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำน่าน
พอมาถึงจุดที่แคบที่สุดแล้วนี่นะคะ

กลางร่มกันไปแดดก็ออกนิดนึงนะ
แล้วก็ไปยืนอยู่บนสรรตลิ่งที่มีความกว้าง
แค่ประมาณเมตรกว่าเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ขณะที่ตลิ่งด้านล่างเนี่ยมีฐานกว้างประมาณสิบห้า เมตร โอ้โฮ นี่ไง
มันก็ค่อนข้างที่จะชันสูงมาก
พอมองไปด้านขวามือก็จะเป็นแม่น้ำน่าน

มันเป็นแบบแม่น้ำที่ไหลโค้งวนกันแบบนี้นะคะ

จะเป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่ป่าทำการเกษตร
แล้วก็เป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านหลายรายนะคะ
ด้านซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำน่านที่ไหลอ้อมผ่านพื้นที่สีเขียว
คุณผู้ชมสังเกตจากมุมสูงแล้วก็จินตนาการดู
มันดูแล้วเหมือนเป็นรูปหัวใจอะค่ะ

จุดจุดของมันเนี่ยนะคะจุดที่แคบที่สุดเนี่ย
สามารถเดินไปยังพื้นที่รูปหัวใจได้เลยในจุดตรงกลางเนี่ยค่ะ

เป็นส่วนปลายแหลมของหัวใจ

เป็นหัวใจโค้งฝั่งขวา
แล้วก็โค้งไปมาฝั่งซ้ายนี่นะคะ

แต่จริงแล้วคนที่มีความรักอาจจะเห็นชัด
ดิฉันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเลยตอนนี้
อาจจะเห็นเป็นสีชมพูด้วย

ก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นภาพที่สวยงามนะคะ
แล้วก็เห็นว่าพื้นที่ตรงจุดที่ว่าเนี่ย

ที่น่าไปสัมผัสด้วยตาของพวกเราเองนะคะ

ในอดีต สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนนู่นแหละค่ะ
ระดับน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้น

จะมีลำพองเล็กที่ชาวบ้านใช้ล่องเรือ
จุดแคบสุดของแม่น้ำน่านช่วงนี้ค่ะ
เพื่อเป็นการย่นระยะเวลาในการเดินทาง

เฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
มันก็มีการกัดซ้อจุดที่แคบให้พังลง
ชาวบ้านก็เลยนำไม้มาปากนำดินมาถม

แล้วก็ใช้เป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านได้ด้วยนะคะ
เห็นแล้วเนี่ยอยากจะลองไปสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดด้วยตัวเอง
ไปถ่ายภาพเซลฟี่ไปถ่ายภาพมุมสูงนะคะ
แล้วก็ไปเห็นธรรมชาติแบบใกล้ชิดแบบนี้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ไปกันได้นะพิสูจน์ความอันซีนที่จังหวัดพิษณุโลกได้เลย

น้ำมันซ้อมันก็อาจจะแบบบางลงไปกว่าเดิมได้
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยเวลาจะไปเที่ยวไหนอะไรอย่างนี้นะ